หาลุงพลนั่นแหละ

แต่จำได้ไหมที่เขาสร้างพญานาคลุกป่า

สินคดีตัดไม้ในเขตป่าสงวนโดยคำพิพากษาให้จำคุก
นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลเป็นเวลาสองปีสามเดือน
โดยให้รอลงอาญาสองปีนะแล้วก็สั่งลื้อถอนรูปปั้นนี้นะครับ
รูปปั้นที่เห็นไปเมื่อสักครู่คือปู่ปาริจิตนาคาราชที่ตั้งอยู่ที่บ้านกกอก
ตะบนกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ภายในสามสิบวันนับตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้บรรยากาศที่หน้าบ้านลุงพลครับคุณผู้ชมครับ
นอกจากลุงพลป้าแตนก็มีคนสนิท สี่ห้า คนนะมาช่วยกันเคลียร์พื้นที่
แล้วก็เตรียมจะเคลื่อนย้ายรูปปั้นปู่ปาริจิตนาคาราช
ไปอยู่ยังที่อยู่แห่งใหม่ที่จัดเตรียมไว้ที่จังหวัดสกลนคร
ลุงพลเล่าบอกว่านี่เป็นวันแรกนะของขั้นตอนการเคลื่อนย้ายรูปปั้นพญานาค
โดยมีการขึ้นนั่งร้านคุณผู้ชมเพราะมันใหญ่นะ
ขึ้นนั่งร้านตัดรูปปั้นออกเป็นห้าส่วนเพื่อสะดวกแก่การย้ายออกไปจากจุดนี้
ส่วนพื้นที่นะครับที่จะเคลื่อนย้ายปู่ปาริจิตนาคาราชนะครับไปตั้งใหม่ก็คือ
บริเวณบ้านวังเยี่ยมตะบลหนองแวงใต้อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร
ห่างจากบ้านพ่อกับแม่ของลุงพลเนี่ยประมาณยี่สิบกิโลเมตร

ที่ดินสิบหกไร่นี้มายังไงคือลุงพลกับกลุ่มกลุ่มแฟนคลับ
รวมเงินกันซื้อนะโอ้เขาเหนียวแน่นไง

แล้วก็วางแผนจะตั้งรูปปั้นพญานาค
แล้วก็สร้างบ้านให้ยูทูบเบอร์ด้วย
ยูทูบเบอร์อยู่กันตามติดชีวิตลุงพลอยู่ตรงนั้นแหละ
ตอนนี้เราก็ ติดตามเรื่องการอุทธรณ์อยู่
เพื่อที่จะ แจ้งทางศาลว่าจะย้ายจากบ้านกอกไปที่ บ้านจำปาดงเหนือ

ก็จะทำเป็น ห้าท่อน การเคลื่อนย้าย
ทีมที่มาเคลื่อนย้ายรูปปั้นพญานาคเนี่ย
ไม่ใช่แหมทีมไม่มีประสบการณ์อะไรนะ
จ้างทีมวิศวกรมาจากกรุงเทพมหานครเลยนะ
มาทำงานร่วมกับช่างที่ชำนาญจากอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร
ค่าใช้จ่ายเนี่ยหมดเป็นแสนครับโอ้โหหมดเป็นแสน
การเคลื่อนย้ายต้องทำด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับ

คาดว่าจะแล้วเสร็จเนี่ยสัปดาห์นี้แหละน่าจะย้ายเสร็จเรียบร้อยครับ